หลายจังหวัดนะคะก็มีการจัดกิจกรรมกันมีการแจกอาหารฟรี
เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้าค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนเลยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ตลาดไนท์บางเสร่อำเภอสัตหีบค่ะ
ก็คึกคักไปด้วยชาวบ้านมาเข้าแถวรอรับอาหาร
ทั้งอาหารคาวอาหารหวานจากโรงทาน
ซึ่งจัดโดยตัวแทนบริษัทห้างร้านแล้วก็ชุมชนชายทะเลหมู่สี่บางเสร่นะคะ
โดยอาหารคาวหวานที่นำมาแจกฟรีเนี่ยมีเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
มากกว่าห้าสิบเมนูเอาอย่างข้าวเหนียวหมู
ส้มตำข้าวราดแกงไอศครีมมีเครื่องดื่มต่าง
ไม่ใช่แค่แจกของกินแจกเครื่องดื่มอย่างเดียวนะคะ
ที่นี่เขามีบริการตัดผมฟรีกิจกรรมนี้จัดมาต่อเนื่อง
ปีนี้จัดเป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ต่อเนื่องอีกหนึ่งจังหวัดนี่ค่ะคุณผู้ชม
ที่ตลาดสดสตาร์ที่จังหวัดระยองนะคะ
พ่อค้าแม่ขายชาวบ้านในพื้นที่
ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำอาหารค่ะ
ทั้งของขาวแล้วก็ของหวานเช่นอะไรบ้าง
ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวผัดส้มตำลอดช่องรวมมิตร
ข้าวเหนียวเผือกมีน้ำดื่มด้วยค่ะ

นำมาแจกฟรีให้กับผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
สักประมาณแปดโมงเรื่อยไปจนกว่าอาหารจะหมด
ทุกคนบอกว่าล้วนตั้งใจทำความดีเพื่อถวายพระราชกุศล
แล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
นี่พาไปดูบรรยากาศที่ภาคตะวันออกแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูที่นครสวรรค์หน่อยละกันค่ะ
ทั้งพ่อค้าแม่ค้าในตลาดปากน้ำโพเนี่ย
พร้อมใจกันเปิดร้านอาหารให้กับชาวบ้านได้กินฟรีกัน
แล้วดูสิคะชาวบ้านไปต่อแถวรอตั้งแต่เช้าเลยนะคะ

ข้าวมันไก่เอ้ยข้าวราดแกงอาหารตามสั่ง
พวกเครื่องดื่มอย่างชากาแฟไอศครีมเนี่ย
มีแจกให้กินได้ไม่อั้นเลย
บางคนก็จะเลือกนั่งทานที่ร้าน
หรือว่าบางคนก็จะเอากลับไปทานพร้อมหน้าพร้อมตากันที่บ้าน
ก็ยินดีให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนตอนเย็นเนี่ยร้านค้าบริเวณตลาดริมเขื่อน

เขาก็เปิดให้กินฟรีไม่อั้นเหมือนกันนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่ภาคอีสานกันหน่อยดีไหมคะ

แล้วก็เครื่องดื่มเฟรย์แก่ชาวบ้านเหมือนกันนะคะ

คือขนมจีนน้ำยาปลาทูน่าคุณ
เขาแจกกันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุด
มีกลุ่มเพื่อนมาร่วมเป็นอาสาสมัคร

บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมาก

น่าทานมากเลยอะ ค่ะ นี่ดูบรรยากาศยังไม่หมดนะ
ยังมีที่โคราชอีกที่หนึ่งคุณผู้ชม
ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูที่ตลาดเปี่ยมสุขพลาซ่ามอลล์

นี่ค่ะดูสิคะพ่อค้าแม่ค้ามากันเป็นร้อยร้านเลยอะ
แล้วก็ร่วมกันทำอาหารแจกฟรีกับชาวบ้าน
ข้าวมันไก่เอ่ยบางคนบอกว่า
ถ้าเกิดว่าไปโคราชนี่ต้องกินเลยนะ
ผัดหมี่โคราชก็มีมาแจกเหมือนกัน
อร่อยมากเมนู โปรด ใช่ ถูกต้องค่ะ ที่โคราช เลย
อกจากนั้นก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวยังมีหมูสะเต๊ะ
มีขนมจีนอาหารตามสั่งขนมหวานเพียบค่ะ
แล้วก็มีบริการตัดผมฟรีจากร้านดังที่โคราชอีกด้วย
นอกจากนี้นะคะตัวแทนภาครัฐเนี่ย
ก็ได้มอบเครื่องมือแพทย์พร้อมเตียงขนย้ายผู้ป่วย
ให้กับโรงพยาบาลปักทงชัยด้วย
นี่เราได้เห็นบรรยากาศนี่คนก็มาร่วมกันทำบุญ
ถือว่าเป็นการทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ